สุราธานีมีรถเก๋งออกมาจากซอยแล้วทำให้เกิดอุบัติเหตุ
เหตุการณ์นั้นเป็นอย่างไรติดตามพร้อมกันในช่วงตลอด ผ่า แปด ตลอดพา แปด

ตอนแรกเนี่ยที่เกิดอุบัติเหตุนึกว่ารถเก๋งที่ออกจากซอยชนกับรถกระบะ

รถกระบะเบรกทันแต่ที่เบรกไม่ทัน

คือเราไม่เห็นรถมอเตอร์ไซค์นะตอนแรกอะ

เพราะว่าเป็นมุมที่ถ้าดูจากกล้องของรถคันนี้เนี่ย

คนนี้กระเด็นออกมาแบบนี้น้องสองคนเนี่ย

แต่อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นก็เอามาให้ดูกัน

หรือเรื่องการขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ก็ดี

บางทีมันต้องมองให้ดีซ้ายขวามันจะมีรถออกมาไหม
ขณะเดียวกันรถเก่งที่จะออกจากซอยต้องระมัดระวังด้วยนะครับ

เพราะว่าเรื่องอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อจริงนะ
อย่างช่างซ่อมรถคนนี้กำลังซ่อมรถมอเตอร์ไซค์อยู่
ปรากฏว่ามีเรื่องให้เจ็บตัวแถมยังต้องซ่อมรถใหม่อีก
โอ้โหพุ่งใส่อย่างนี้เลย

คือเสียงดังเหมือนเกิดอุบัติเหตุขึ้นนะคะ
เขาเหมือนเงยหน้าขึ้นมาดูแล้วแบบ
แต่มันเสี้ยววินาทีเท่านั้นคุณเห็นไหม

คือมันรถมอเตอร์ไซค์ค่ะเสียหลักแล้วพุ่งตรงมาจุดที่ช่างเขาซ่อมอยู่ตรงนี้พอดี

เขาลุกขึ้นยืนมองแล้วแต่หลบไม่ทันหนีไม่พ้นคุณ
รถมอเตอร์ไซค์ทั้งคันเนี่ยพุ่งเข้ามาเต็มเลยนะคะ
ต้องบอกว่าเคราะห์ดีที่ว่าไม่ได้เจ็บหนักแค่แบบขากระเพกนิดหน่อย
ลุกขึ้นมาเดินต่อได้แต่ว่ารถอะรถที่ซ่อมอยู่หนักเลย

ว่าหนักกว่าเดิมอีกเอาจริงเซ็งเลยอะ
เจ็บตัวแล้วต้องเสียเวลาซ่อมรถใหม่ด้วยนะคะ
อุบัติเหตุมันเกิดได้ทุกเมื่อทุกที่ทุกเวลา
เพราะฉะนั้นระมัดระวังกันด้วยเอามาเตือนภัยกันแบบนี้เนาะ